ปิดท้ายไปทำบุญกันค่ะที่คำชโนธนะคะ
โดยเฉพาะที่วัดสิริสุโธจังหวัดอุดรธานี
ตอนนี้เขาออกมาตรการแล้วนะว่าห้ามไม่ให้จุดทูบเทียนที่จะบูชา
แล้วก็ต้องนำเครื่องเส้นไหว้นั้นกลับไปด้วยเห็นไหม
บรรยากาศคนเนืองแน่นแบบนี้ก็ต้องจัดระเบียบกันหน่อยนะคะ
นี่เป็นพื้นที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ที่วัดสิริสุทธโธมีชาวบ้านไปกราบไหว้ขอพรปู่ศรีสุโธจำนวนมาก
ก็มีปัญหาตามมาอย่างเช่นเรื่องปัญหาขยะ
มีถุงพลาสติกขวดน้ำเศษอาหารรวมไปถึงเครื่องเส้นไหว้บูชาก็มีเยอะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือควันทูบและเปลวเทียนทำให้ต้นชะโนดแห้งตายอีกด้วยนะคะ
ล่าสุดนายสมหวังพ่วงบางโพรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดร
ก็เรียกประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อบูรณาการแก้ปัญหาพื้นที่คำชโนธที่ศาลากลาง
เขาก็ประชุมกันเรียบร้อยได้ข้อสรุปว่าจะตั้งคณะทำงานสามคณะ
คณะแรกเนี่ยติดตามเรื่องระบบนิเวศคณะที่สองดูแลจัดระเบียบตามกฎหมาย
เพื่อแก้ปัญหาการบุกรุกพื้นที่สาธารณประโยชน์โดยสั่งห้ามปลูกสิ่งก่อสร้าง
โดยที่อยู่ในพื้นที่นั้นและรอบพื้นที่คำชโนธด้วย
และคณะกรรมการคณะสุดท้ายก็จะดูแลเรื่องการจัดระเบียบพื้นที่คำชะโนด
อย่างเช่นลานจอดรถร้านจำหน่ายสินค้าแล้วก็บริการต่าง
ด้านนายสุวิชาญชัยโกมลนายอำเภอบ้านดุงก็ชี้แจงมาตรการจัดระเบียบพื้นที่นี้นะคะ
บอกว่าจะไม่อนุญาตให้มีการจุดทูปเทียนภายในพื้นที่ป่าคำชโนธ
เพื่อลดปริมาณควันที่จะส่งผลกระทบต่อต้นชะโนดแล้ว
แล้วก็กำหนดข้อบังคับด้วยว่าให้ผู้ที่นำเครื่องเส้นไหว้มา
โดยเฉพาะบายสีพญานาคที่นิยมกันเนี่ยนะคะ
เมื่อไหว้เสร็จแล้วเนี่ยให้กลับไปบูชาที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็จะช่วยลดปัญหาขยะด้วยนะคะ
และที่สำคัญเราเตือนกันมาตลอดก็คือห้ามนำแป้งไปประไปพรมไปถูต้นไม้

แล้วก็เรื่องของการเดินเข้าออกเนี่ยนะคะก็ต้องจัดระเบียบกันใหม่
ที่สำคัญที่สุดก็คือการอนุรักษ์ต้นชะโนด
ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม ก็คือพรุ่งนี้ใช่ไหม
คณะทำงานจะลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบกัน
คุณผู้ชมชมรายการเราวันนี้รู้ก่อนแล้วก็ไปบอกเขาด้วยนะ
ว่าเขามีข้อห้ามมีกติกาอะไรยังไงนะ

ด้วยนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าอย่านำแป้งไปถู

หรือว่าถ้าเกิดว่านำของไหว้บายสีไหว้ไปเนี่ย
ก็นำกลับมาด้วยนะคะอย่าทิ้งไว้นะคะ
ช่วยกันจัดระเบียบหน่อยนะคะจะได้สวยงาม
อะไรเนี่ย จัดอันนี้จัดอะไรเนี่ย เดี๋ยวจัดระเบียบ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

จัดอะไรครับเนี่ย จัดไฟ จัดกันยังไม่เสร็จอีกเหรอจัดตั้งแต่ตอนเข้ารายการแล้วนะ รายการต่อไปจะ มาแล้ว อ๋อนี่ เขาไล่เราแล้วดิ ไล่เรา ทั้งวัน เลยเนี่ย จัด ไฟครับ ครับผม รายการต่อไปครับ อ้าว หมดเวลาหมดเวลา แล้ว ไปค่ะ
ใช่ไหมเอ้าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวหมดเวลา
แล้วล่ะต้องขอขอบคุณไลน์คุณผู้ชมด้วยนะครับ ที่ส่งกันเข้ามา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ครับผม หยุด ก่อนแป๊บนึง ครับจะหยุดไหม รายการ ต่อไปครับผม รู้แล้วเดี๋ยวค่ะค่ะ วันนี้ส่งมาทักทายกันเยอะ มากเออเดี๋ยวเดี๋ยว วางก่อนเดี๋ยวขอ ลารายการก่อน เออ เอาวัน นี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆ คนนะคะ เริ่มเสียงดังแล้ว ด้วยนะ
ลาด้วยกันเลย ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ